ต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าหลังคว้าแชมป์แปดรายการหลักของโลกเลยนะครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้นักแข่งหน้าใหม่นั้นได้เข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมเทรนนิ่งเทคนิคการขับขี่ปลอดภัย
โดยนักแข่งดีกรีแชมป์เอเชียแล้วก็แชมป์ประเทศไทยด้วย
ภายใต้มาตรการด้านความปลอดภัยที่เคร่งครัดนะครับ

เริ่มสนามแรกวันที่ สามสิบ เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ
ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ปิดท้ายที่เว็บไซต์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะครับ
หรือว่า เอ วี ซี ก็ยืนยันจำนวนทีมที่จะเข้าแข่งขัน

ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอินโดจะไม่ส่งนะครับ

ก็ประกอบไปด้วยมาเลเซียไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์

จะส่งทีมเข้าแข่งขันวอเล็กบอลในร่ม
ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับ
ส่วนกัมพูชาแล้วก็เมียนมาร์นั้น

ขณะที่ลาวแล้วก็สิงคโปร์นั้น
จะส่งทีมเข้าแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดเพียงเท่านั้นครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวกีฬากับเราสองคนในช่วงนี้นะครับ